ชายชะกันเขาบอกว่าเป็นอดีตลูกจ้างชาวเมียนมานะ
แล้วมาทำร้ายผู้จัดการร้านบาเบียค่ะ
บอกว่าหัวร้างข้างแตกเลยนะ
ดูแต่ละอย่างที่เขาใช้ทำร้ายค่ะ
โอ้โหเนี่ยค่ะตอนสักตีสามกว่า

แต่สภาพไม่น่าจะชิวแล้วล่ะค่ะแบบนี้
อยู่ที่พัทยาใต้ที่บังละมุงชนบุรีนะคะ

ใช้อะไรบ้างล่ะไม้เอ่ยเก้าอี้เอ่ยขวด

วัยยี่สิบแปดปีเป็นสัญชาติอินเดียนะคะ
ผู้จัดการร้านเนี่ยเจ็บแหละ

นักท่องเที่ยวแถวนั้นก็ตกใจว่ามันเกิดอะไรขึ้น

เอาตัวผู้จัดการร้านส่งโรงพยาบาล
เรื่องนี้เนี่ยคนที่เขาเห็นเหตุการณ์เนี่ยนะคะ
เธอเล่าให้ฟังบอกว่าสองวันก่อนเนี่ยนะ
ผู้จัดการร้านไล่พนักงานชาวเมียนมาออกไปสามคน
แล้วทีนี้กลุ่มพนักงานชาวเมียนมาเนี่ยก็คงไม่พอใจล่ะค่ะ คงแค้นนะนะ
แค้นจัดที่โดนไล่ออกก็ยกพวกบุกมาทำร้ายถึงร้านทำร้ายผู้จัดการแบบนี้ค่ะ
นี่แหละค่ะคนที่เขาเห็นเหตุการณ์คืนนั้นอันนี้ก็น่าจะเป็นเด็กในร้านนั่นแหละ
แล้วก็บอกว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยนะคะ
ตำรวจเขาก็ต้องไปตามกล้องวงจรปิดค่ะ
เพื่อตามตัวกลุ่มที่บอกว่าเป็นอดีตลูกจ้างชาวเมียนมา
แล้วแค้นแล้วพอโดนไล่ออกเนี่ยต้องตามตัวมามาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะ
โอ้โหผู้จัดการร้านก็เจ็บเลยอะ
แค้นนะถูกไล่ออกเลยมาสางแค้นกับผู้จัดการนะครับ ค่ะ